มาต่อกันเรื่องยอดฮิตความฮอตกันหน่อยของตอนนี้ที่ทุกคนก็เล่นใครไม่เล่นเดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะคะสำหรับ เซิร์ฟสเก็ตเราเนี่ยรวมลีลากันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ว่ามาคราวนี้มาดูความหุ่นเสียหุ่นแซ่บของคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตในวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่สาวสวยคนแรกค่ะคุณ ค่ะ ค่ะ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

ได้ในเวลาเดียวกันด้วยนะฮะดูชุดที่เธอใส่คุณผู้ชมขารู้แหละ ว่ามันเป็นแบรนด์ ชุดออก กำลังกายของเธอแต่ ก็ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆสี ส้มสะใจเว้าสูงมากซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ยิ่งเวลาที่เล่นเนี่ยต้อง balance ตัวด้วยการอยู่ในท่าย่อขานิดนึงเขาบอกว่า ดูเป็นคนที่เซ็กซี่แบบ healthy สุดๆไปเลยค่ะ ว้าวเว้า สูง ด้วยนะ คะ เออ ค่ะ ค่ะอืม